ข่าวนี้ต้องบอกว่าเป็นเคราะห์ดีเป็นโชคดีเพราะว่า
มีคลิปนี้ทำให้ตำรวจได้ช่วยตำรวจครับเหตุการณ์นี้
นะครับเกิดขึ้นขณะที่รถตำรวจสพชะอวดที่นคร
ศรีธรรมราชครับกำลังเอาตัวผู้ต้องหากลับโรงพักนะฮะ
นั่นหนึ่งกรณีนะแต่ระหว่างขับสวนกับมอเตอร์ไซค์สายตรวจ
สพเดียวกันนะครับคุณผู้ชมครับปรากฏว่า
บันทึกวินาทีที่เกิดอุบัติเหตุกับรถมอเตอร์ไซค์สายตรวจ
เอาไว้ได้แบบนี้แหละครับคุณผู้ชมครับ
นั่นแหละไอ้ย่าไอ้ย่านั่นน่ะไม่ไอ้ย่าได้ยังไงนะฮะ
ชนเพื่อนเรานะครับปุ้งก็ให้ ไม่เห็นหรือยังไง
เป็นภาพจากกล้องหน้ารถตำรวจครับ
จับภาพนาทีระทึกที่เกิดขึ้นกับดาบตำรวจ

เขาขี่มอเตอร์ไซค์สายตรวจลงจากสะพานมา
ขับตามหลังมาแล้วพุ่งชนแบบไม่เบรกเลยนะครับ
โดยไม่เบรกแม้แต่น้อยอย่างที่ผมบอกไป
จากนั้นลากทั้งตำรวจทั้งรถมอเตอร์ไซค์ไปไกลกว่า ยี่สิบห้า เมตรนะครับคุณผู้ชม
จังหวะเกิดเกิดอุบัติเหตุเนี่ยนะครับมีรถกระบะตำรวจนะครับ
เป็นรถของสพเดียวกันกำลังเอาตัวผู้ต้องหากลับโรงพัก
ขับสวนมาพอดีเห็นเหตุการณ์ครับเพื่อนตำรวจถูกชน
กระเด็นไปต่อหน้าต่อตาเลยร้องเสียงหลงไอ้ย่าไอ้ย่า
อย่างที่ได้ยินไปนะฮะนะครับรีบกลับไปช่วยเพื่อนทันที
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงประมาณสักบ่ายสามบนถนนในเขตเทศบาลชะอวด
จังหวัดนครศรีธรรมราชครับตำรวจสายตรวจสองนายครับ
เรื่องต้นมีหนึ่งนายบาดเจ็บนะครับท่านขาหักคางแตก
คนนี้หนักหน่อยนะฮะอีกนายเนี่ยมีแผลแตกแล้วก็แผลถลอกเล็กน้อย
กู้ภัยส่งรักษาต่อที่โรงพยาบาลนะครับขณะนี้ทั้งคู่ปลอดภัยแล้วครับ
ยินดีด้วยฮะส่วนคนขับรถกระบะนะครับ
คือนายหัทชัยอายุสี่สิบปีก็ไม่ได้หนีไปไหน
แต่ให้การวกไปวนมานะครับตำรวจจึงนำตัวกลับโรงพักไปด้วยเลยคราวนี้
แล้วไปตรวจหาสารเสพติดม่วงไม่ม่วง ม่วงถูกต้องครับ ม่วง
คุณปุ้ยฮะม่วงครับคุณผู้ชมตำรวจแจ้งข้อหานะครับ
ภาษาตำรวจภาษากฎหมายเขาเรียกว่าข้อหาเสพขับครับ
คือเสพยาเสพติดมาแล้วมาขับขี่ยวดยานนะครับทำให้คนอื่นได้รับบาดเจ็บครับ ครับ